คุณผู้ชมคะดูเรื่องสภาพอากาศบ้างค่ะ
ใครที่ชมไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้ก็รายงานสภาพอากาศมาก็ได้นะคะ
เพราะว่าอย่างวันนี้เห็นบอกว่ากรุงเทพมหานครนี่ฝนตกหนักหน่อย
แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอาจจะประมาณร้อยละสามสิบ
แต่ที่หนักเลยเนี่ยคือพื้นที่ภาคใต้นั่นเองทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
แต่ข่าวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
เป็นพายุฝนคุณผู้ชมถล่มแถวเมืองทองธานี
คุณได้ถ่ายคลิปเอาไว้ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน คุณทัศนัยดูสินี่แถวบ้านคุณตกกี่โมงอะเมื่อวาน
สักประมาณสักบ่ายเย็นเนี่ยครับ
แต่เนี่ยค่ะที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยดูสิคะประตูกระจกของร้านกาแฟเนี่ยแตกเลยอะ
แล้วคนที่อยู่ในร้านตกอกตกใจ เพราะว่าดูมันมาแบบมืดฟ้ามัวดินมากอะค่ะ
มันเหมือนเหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศนะแต่เนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วนะ
แล้วเห็นกระจกไหมเนี่ยเศษกระจกแตกละเอียดเลยค่ะ

เออคือรอปภที่วิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะ
คือพอลมมันแรงมากเหมือนกับเขาจะปลิวไปตามลมเลยต้องมาเกาะต้นไม้เอาไว้ค่ะ
แล้วกรวยสีส้มไม่ต้องพูดถึงเลยคือน้ำหนักมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ

เออคือเขาบอกว่าเกิดเหตุที่เมืองทองค่ะในความพายุยังมีความโชคดี

โชคดีตรงที่คนโพสต์น่ะเขาบอกว่าเขาไม่โดนอะไร
แล้วพี่ยามเนี่ยยังสบายดีนะครับแต่จะเปียกหน่อย
เออเพราะว่าหลายคนก็ลุ้นไงเห็นพี่รอปภว่าโอ้โหลมมันแรงมากเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่ที่แน่ครูดูสิคะประตู
เป็นห่วงพนักงานคนนี้มากกว่าที่ไปยืนจับประตูเดี๋ยวมันจะแตกใส่ไง

ค่ะแล้วก็ลูกค้าเห็นไหมเขาก็ต้องหนีจากโต๊ะที่มันอยู่ริมหน้าต่างริมประตูตรงนี้
ต้องหลบเข้ามาเนี่ยพี่รอปภคนนี้ค่ะ น่าเป็นห่วงมาก
ซึ่งเรามาดูเรื่องการพยากรอากาศกันหน่อยค่ะ
ชั่วโมงข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ระบุว่าประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง
จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
ดังนั้นขอให้ประชาชนภาคใต้ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะคะ
ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ก็ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก

ช่วงนี้จะเดินทางออกจากบ้านนี่คือต้องเตรียมเลย
ไม่เสื้อกันฝนก็ร่มพกติดตัวไว้เลยนะ
เขาชอบมาช่วงเย็นแบบช่วงเลิกงาน

นัดกันแบบเวลาเป๊ะพอดีเลยรถก็ติดเหมือนกัน